มาดูผู้การโจ๊กตัวปลอมหน่อยนะฮะผู้การโจ๊กกำมลอนะครับ
แล้วก็เป็นนุ่มที่แต่งชุดเครื่องแบบทหารเป็นทหารอากาศนะฮะ
นาวาอากาศเอกเต็มยดเลยวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้การโจ๊กกำมลอนะฮะ
ตำรวจนครบานเขาสืบทราบจนสามารถบุกไปรวบตัวผู้การโจ๊กกำมลอ
โดยในรถพบเครื่องหมายทางราชการก็ประกอบด้วยเครื่องหมายจักรดาว
ของโรงเรียนเตรียมทหารติดบริเวณกระจังหน้ารถ
แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของกระจกรถ
ก็ยังตัดสติ๊กเกอร์เครื่องหมายของทหารไว้มากมายเลยล่ะคุณ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเข้าไปจับกลุ่ม
ก็บอกโอ้โห ติดซะเต็มยดเลยที่รถ
แล้วก็นี่ฮะเครื่องแบบที่ผู้การกรรมลอ
หรือว่านาวาอากาศเอกกรรมลอแต่งกายคุณดูสิ
มีเครื่องมียศอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่พอไปพบกับผู้การโจ๊กตัวปลอมเนี่ย
ตัวเขาก็ถึงกับหน้าถอดสีเลยนะ
แต่ยินยอมให้ตรวจค้นภายในรถโดยดีนะครับ
ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่น
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาใช้เครื่องหมายราชการโดย
ไม่ได้รับอนุญาตหรือปลอม
หรือเรียนแบบเครื่องหมายราชการ

คือเจ้าหน้าที่เขามีชุดเฉพาะกิจเลยนะในการตรวจคดีนี้
เฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอมและตำรวจปลอม
เขาโพสต์ภาพของผู้ชายคนนี้
ก็คือนายรักชาติหรือว่าโจ๊กวัชระเสถียร
เขามักจะใส่เครื่องแบบนายทหารอากาศ
ศนาวาอากาศเอกแบบเต็มยศ
แล้วก็ยังมีชุดนักบินด้วย
มินเพจแจ้งข้อมูลว่ามีชาวบ้านเนี่ย
ส่งภาพมาให้ช่วยตรวจสอบชายคนดังกล่าว
อ้างตัวว่าเป็นนายฐานอากาศ

แล้วก็มีพฤติกรรมชอบหลอกลวงหญิงสาวระดับเศรษฐินี

ถึงขนาดยอมตัดเครื่องแบบราคาเรือนแสนให้ใส่
ล่าสุดไปกินอยู่ที่บ้านเหยื่อในหมู่บ้านหรูย่านนิมิตรใหม่

และไม่เชื่อว่านายรักชาติเป็นทหารจริง
จึงส่งภาพนายรักชาติแต่งชุดทหารอากาศ
เข้ามาให้แอดมินเพจช่วยตรวจสอบ
ทีนี้แหละครับแอดมินเพจใช่ไหมฮะเขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกต่อกับตำรวจ
และตำรวจชุดของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ก็มาติดตามสืบสวนหาข้อมูล
จนกระทั่งพบนายรักชาติกำลังขับรถยนต์นะฮะ
ที่เข้ามาจอดที่หอพักบีแมนชั่น
แล้วก็ปรากฏก็เห็นรถยนต์มีเครื่องหมายสติ๊กเกอร์ต่าง
ก็เลยเข้าตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาคือนายรักชาติก็ยอมรับนะว่า
เขาไม่ใช่ข้าราชการไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง

อดีตเคยสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเมื่อปี๒๒
แต่ว่าสอบเข้าไม่ได้เนื่องจากสายตาสั้น
แล้วก็ไปเป็นทหารเกณฑ์สังกัดพลฐานต่อสู้อากาศยาน
พอปลดประจำการออกมายังแอบอ้างตัวเป็นนายทหาร
จีบสาวบอกว่าเป็นอาจารย์สอนนักบินรบเลยนะ
หญิงสาวหลงเชื่อคบหาอยู่กินฉันสามีภรรยาหลายคน
ส่วนเครื่องหมายทางราชการทั้งหมดที่ติดมาติดรถด้วยนะฮะ
ซื้อมาจากร้านขายเครื่องแบบราชการแห่งหนึ่งที่ตลาดสะพานใหม่ย่านบางเขนเท่านั้นเอง
สำหรับชุดในฐานอากาศเต็มยศที่ตกแต่งแล้วก็เซลฟี่ตัวเอง
ถูกนำภาพไปโพสต์ประจานเป็นเครื่องแบบที่ภรรยาคนปัจจุบันออกเงินค่าตัดชุดให้
แล้วก็มาโดนตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
เฉพาะกิจต่อต้านทหารปลอมและตำรวจปลอมเขาออกมาเปิดเผย
เพราะคนที่ส่งแจ้งเบาะแสเข้าไปคือใครรู้ไหมคุณ

ภรรยาของเขาเองแหละฮะที่เจ็บใจ อดีตสามี
พอเห็นเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยเอาอันนี้เอาภาพทั้งหมดมาแฉ
แล้วก็ส่งแจ้งข้อมูลจนทำให้สู่การจับกลุ่มได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ